เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ในนั้นมีคนนี่หว่า
ลงมาไม่ได้ด้วยนะ
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ไหนวะ
ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ดึงไว้ดึงไว้
สวัสดีครับ
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่

คน ว่าหาพี่โตยังเอา
ค่าโดยสารเกินแน่เลยเนี่ย โอ้หาพี่โก้ดิ เกิดเรือ
ล่มแม่น้ำเจ้าพระยาแถวหน้า
วัด สนามชัย
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่

อยู่เฉยอยู่เฉย
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ไม่
จับเชือกไว้
จับเชือกไว้ก่อน
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
หกหกเก้าเลย
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่

แล้วล่ะคนไปแล้ว
ดึงมาดึงมา
ดึงเชือกมาก่อน
สวัสดีครับ
เออ
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
โอเค โอเค
แล้วคนนึงอะ ฟื้นฟื้นแล้วฟื้นแล้วคนนึง ฟื้นแล้วคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับมา
ก่อนพี่ขยับขึ้นมาข้างบน

ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
เอาเด็กขึ้นมาบ้างดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
เด็กจะเพิ่งเดินเด็กก็
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
หลบทางนิดนึง
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
คุยเอ่อคุยแล้ว
เดินก่อนเลย
เหลืออีกสอง
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่

ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
เก่ง
ไปไม่เกี่ยวกับขึ้นไหนหมด
ก็ไม่มีเวลาให้กลับมาเท่าไหร่
เส้นหน้าเส้นหลังยาว
ฮัลโหล นั่นแหละ

ไปไปไป
ไม่ใช่นู่นของเจ้าภาพ